คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้
กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คือค่อนข้างจะเขียนยาวนิดนึงนะคะในจีสตอรี่นะคะ

ดาราเขาไม่ได้นอนกระดิกเท้า
ออกกองถ่ายละครทุกวันนะคะ
ส่วนขอใช้คำที่มึงกูเป็นแบบฉันเธอนะ นะคะ

ว่าชอบด่าวิจารณ์คนอื่นแบบนี้

ควรไปเรียนเก่งให้มันขยันโอ้โหบามากมาย

แล้วก็ปิดท้ายบอกว่าการมาด่าคนอื่นเนี่ย
มันไม่ทำให้พวกเธอสูงขึ้นนะคะ
จบแยกเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ไม่แยกกลับมารวมตัวกันอีก

ก็หยิบข้อความต่างนานามาคุณผู้ชม

เขาปาร์ตี้วันเกิดเขาผิดพรกรฉุกเฉินไหมจ๊ะ

คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อนะคะว่า

เพื่อนดาราอีกคนนึงทัวร์ลงค่ะ

ใช่เขาไปคอมเมนต์ใช่ไหมเออ

ก็เป็นคนในวงการบันเทิงแหละก็มีเกิดความเห็นใจอะไรอย่างนี้

แสดงความคิดเห็นเหมือนกันตามนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

ที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคมแล้วมันเจ๋งยังไง

ก็มีข้อความอย่างนั้นนะก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
ก็นิ่งไว้ก่อนเราก็เลยไปเช็ค
มีเขียนแคปชั่นด้วยนะคะ ว่างจะมาตอบวันนี้ยุ่งเออซึ่งก็มีชาวเน็ตมาให้กำลังใจแม่หนิงยก
ใหญ่เลยนะ เออคือดาราที่ไปให้กำลังใจ มะตูมเนี่ยแต่ด้านโดนกระแสตีกลับ ค่ะ อืม
จะไปว่าดาราคนนั้นอีกเลยอันนี้ก็ไม่ดีนะ
คือเรียกว่าตอนนี้มันมีสองฝั่งสองเสียงนะคะ

ที่ทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาเปิดเผยเนี่ย
มันมีชื่อของนักแสดงนักร้องอายุ ยี่สิบสาม ปี
ตรงนี้คุณผู้ชมที่ซูมให้ดูเนี่ยซูมเข้าไปใกล้นะคะ
ปรากฏว่านะคะก็มีคนปล่อยข่าวลือสะพัดนะคะว่า
คนนั้นก็คือน้องปีโป้นัชพันธ์นั่นเองนะคะ
เขาก็มีผลงานซีรีสฮอร์โมนคนนี้ค่ะที่ถอดเสื้อเนี่ยค่ะ
ก็คือเขาเมื่อก่อนเล่นฮอร์โมน
ตอนนี้มาเป็นนักแสดงสังกัดค่ายแกมมี่นะคะ
เพราะว่ามีภาพนี้คุณผู้ชมน้องปีโป้ไปเที่ยวทะเลภูเก็ต
แต่น้องไม่ได้อยู่ร่วมภาพที่เรือยอดนะไม่เกี่ยวกันนะคะ
ชี้แจงบอกว่าน้องปีโป้ไม่ได้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอย่างที่ลือกันนะคะ
คือก่อนหน้านี้น้องปีโป้ไปตรวจมาแล้วเพราะว่าเขาไปภูเก็ตนี่แหละค่ะ
แต่เขาไปกับครอบครัวเขาไม่ได้ไปเจอคุณดีเจมะตูมนะคะ
แต่ว่าในช่วงปีใหม่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าดาราครึ่งข้อนประเทศไปเที่ยวภูเก็ตกัน

แต่ว่าที่เขาถกเถียงกันอยู่ว่าเออแล้วแบบไปรวมตัวกันขอความร่วมมือทำไมทำแบบนั้น
อันนี้เป็นเสียงที่เขาถกเถียงกันขึ้นมานะคะ

เขาบอกว่าคุณดีเจมะตูมเนี่ยได้ชวนหนุ่มนายแบบไปด้วยนะคะ
ซึ่งแม้ก่อนหน้านี้นะคะดีเจมะตูมจะออกมาปฏิเสธไปแล้วนะคะว่าไม่มีเด็กองเด็กเอ็นอะไรหรอกค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีข่าวในโลกโซเชียลนะคะออกมาแบบถล่มยับเหมือนกัน

ข่าวที่แชร์ใน Twitter โลกโซเชียลไม่เป็นความจริงนะคะ ก็อยากให้ตรวจสอบด้วย แล้วเห็นบอกว่าจะฟ้องด้วยนะ โอ้เขาไปคุกคามเขามีหลายคอมเมนต์อย่างเงี้ยไม่ คือ ไอ้พันล้านเปอร์เซ็นต์นี่คือเขาเป็นคนบอกเองนะ ค่ะว่าเขาไม่ได้ทำแบบ
ก็ต้องตามดูกันต่อนะคะเรื่องนี้ก็
จริงอยากให้ฟังหูไว้หูนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เช็คจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้

ใช่ค่ะโอ้โหสถานการณ์โควิดเนี่ยได้รับผลกระทบกันเยอะจริงนะ